ไปดูคลิปร้อนในโลกออนไลน์กันหน่อยค่ะ
ผู้ชายหัวร้อนนะคุณผู้ชมเข้าไปในร้านเบอร์เกอร์
ไม่รู้แกไม่พอใจพนักงานด้วยเรื่องอะไรนะคะ

ถึงขั้นว่าพนักงานร้องไห้เลยนะคะ
ลูกค้าอีกคนเข้ามามาห้าม

ว่าอะไรเขาหรือเปล่า

เพราะเด็กมันพูดจาไม่
ก็น้องน้องขอโทษ
เดือดไหมคะ ขอแสดงความยินดีกับพี่เสื้อน้ำเงิน
นี่พี่เจอคนใจเย็น ถ้าพี่เจอคนใจร้อนเหมือนกันนะ ค่ะ
ว่าพี่ไส้ไหล ค่ะเนี่ยค่ะในร้านเบอร์เกอร์ชื่อดังนะคะ
คือเอาเอาทองเรื่องก่อนต้นเรื่องก่อน เรื่องอะไรนะฮะ
คือผู้ชายเสื้อน้ำเงินน่ะลุงหัวร้อนนี่ชาวเน็ต
ลุงเลยเหรอเป็นลุงเลยเหรอ อายุสักประมาณห้าสิบกว่า
นะคะคือไม่พอใจพนักงานแคชเชียร์แต่ไม่แน่ใจว่าคือพนักงานอะ
พูดไม่ดีใส่แกอย่างไรแต่แกหัวร้อน
คือแกโกรธโกรธพนักงานของร้านแกบอกว่าพนักงานเนี่ย
พูดไม่ดีใส่แกนะคะแล้วพนักงานเนี่ยก็ร้องไห้
ทีนี้เนี่ยพอพนักงานร้องไห้เห็นไหมคะผู้ชายเสื้อแดงก็เป็นลูกค้ามาด้วย
ก็บอกว่าเอาเขาขอโทษแล้วก็หยุดไหมล่ะก็พอไหมล่ะ
ผู้ชายเสื้อน้ำเงินบอกว่าเสือกอะไรด้วยแล้วลักษณะคือข่มขู่
ข่มขู่ว่าเอาปืนไหม เอาปืนไหม ฮะ พูดดีด้วยเหรอ
จะเอาปืนมายิงค่ะ จากนั้นภรรยาของชายเสื้อน้ำเงินเข้าไปห้าม
เข้าไปห้ามบอกให้ใจเย็นแต่ชายเสื้อน้ำเงินเย็นไหม
ไม่เย็นแล้วก็ไม่หยุดค่ะนี่นี่ภรรยาเข้าไปห้ามแล้ว ครับ
แล้วก็อ้างอ้างตลอดเลยนะคะว่าที่พนักงานร้องไห้เนี่ย
เพราะพนักงานเนี่ยสำนึกไงว่าพนักงานเนี่ย
พูดไม่ดีกับตัวพี่เสื้อสีน้ำเงินนั้นนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
คุณเพชรเงาวิไลอายุสามสิบหกปีใครอะคุณเพชรเงาวิไล
ผู้ชายเสื้อแดงในคลิป โอ้นี่มาในเครื่องแบบเดิมเลยนะฮะ
นี่ค่ะเป็นกัปตันสายการบินแห่งหนึ่ง เขาเล่าบอกว่าลุงเนี่ย
อันนี้เขาคาดการณ์นะคะเพราะเขาไม่เห็นตั้งแต่ต้นเรื่อง
เขาคาดการณ์ว่าลุงน่าจะไม่ได้สิ่งของที่ต้องการ
น้องพนักงานก็พยายามที่จะอธิบายอยู่หลายครั้งแต่ลุงคนนี้ไม่พอใจ
แล้วไปตะคอกพนักงานตนก็เลยเข้าไปห้าม
แต่กลับโดนลุงหันมาต่อว่าด้วยน้ำเสียงคือ
ก็ตามคลิปนั่นแหละค่ะ ทีนี้ ลุงพยายามที่จะยืนยัน
บอกว่าผมไม่ได้ทำพนักงานร้องไห้นะเขาทำตัวเขาเองนะคะ
ที่สำคัญเนี่ยคือน่ากลัวตรงไหนรู้ไหมคะ
นี่คือที่สาธารณะ ลุงขู่ว่าจะเอาปืนมายิงผม
ผมบอกว่าเจ้าตัวบอกว่าผมไม่โกรธนะผมไม่โกรธ
คิดว่าผมเป็นกระถนละกันให้ลุงแกระบายอารมณ์เพื่อช่วยพนักงาน
คิดแบบนี้ค่ะเบื้องต้นนะคะถามว่าเจ้าตัวก็คือ
คุณพี่ผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยแจ้งความป่ะแจ้งความนะคะ
เห็นไหมจังหวะนี้ลุงพยายามเดินเข้าไปประชิดตัวแล้วใช้ไหล่เนี่ยชน
นี่เห็นป่ะใช้ไหล่ชนสองรอบเจ้าตัวไปแจ้งความนะคะ
ลุงแกโชคดีจริงนะถ้าเจอคนอื่นเนี่ยผมว่าลุงแก
บาดเจ็บแน่ อ่าเดี๋ยวฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยนะคะ
ภาพที่เห็นก็คือน้องเขาเริ่มยืนนิ่งแข็งแล้วก็มือสั่น
แล้วก็ร้องไห้แล้วเราก็พูดอะไรไม่ออก อืม
ผมก็เลยบอกว่าพี่หันไปหาพี่เขาแล้วพูดสุภาพปกติดีเลยครับ
บอกว่าพี่ครับพอเถอะน้องเขาร้องไห้แล้ว อืม
ก็จากนั้นเขาหันมาใส่ผมตามคลิปเลยครับกลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็
ผมก็พยายามจะ ทำให้พี่เขาอารมณ์เย็นลงนะครับ คืออย่างแรกคือ
ก็คิดว่าเป็นกระโถนให้เขาสักหนึ่งนาทีสองนาทีเขาคงจะอารมณ์เย็นขึ้น
แล้วก็น้องก็ได้จบทำงานได้ต่อไม่มีอะไรการว่าเขาก็ไปเรื่อยครับ
จนถึงขั้นที่ว่ามากระแทกผมผมต้องบอกว่า พี่กระแทกผมอย่างนี้ไม่ได้
แล้วเขาก็ยังไม่สนเขากระแทกอีกทีก็ผมก็เลยถือว่าเป็นการทำร้ายร่างกายละ
คุณเพชรบอกว่าที่ชายเสื้อน้ำเงินมากระแทกถือว่าเป็นการทำร้ายร่างกาย
ใช่ครับ แล้ววิธีคิดเขาดีมากเลยนะคะ
เป็นกระโถนให้ชายคนนี้สักนาทีสองนาทีเพื่อให้เหตุการณ์มันสงบ
ให้น้องได้ทำงานต่อโอ้คิดดีมาก
ขับเครื่องบินที่สูงหัวใจแกก็สูงดี
ใช่ค่ะนะคะทีนี้คุณวริสาวรจิตเจ้าของคลิปค่ะ

เขาบอกว่าอยากให้องค์กรออกมาปกป้องพนักงานของตัวเองนะคะ
คือหลายคนชอบคิดไงลูกค้าชอบคิดว่าตัวลูกค้าเนี่ยคือพระเจ้า
แต่เจ้าของคลิปบอกว่าเฮ้ยลูกค้าคือพระเจ้าก็จริง

เพราะว่าหลังจากที่เหตุการณ์จบลงเนี่ยผู้ชายเสื้อน้ำเงินกับภรรยาเนี่ย

แล้วพยายามให้น้องพนักงานคนดังกล่าวที่ร้องไห้
ให้น้องพูดว่าน้องร้องไห้เอง
ผู้ชายเสื้อน้ำเงินไม่ได้บังคับ

ใช่ ค่ะ ค่ะกลัวทัวร์ลงใช่ไหม นะคะ ผมว่า สติเริ่มมาเริ่มกลัว เออเริ่ม กลัวเริ่มกลัว

ตอนนี้ให้น้องพนักงานคนดังกล่าวหยุดงานไปก่อน
เนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อได้จริง

ขอสงวนจะส่งให้กับตำรวจเท่านั้นนะคะ
ล่าสุดตอนนี้เราทราบชื่อคุณลุงท่านนี้แล้วนะคะ

ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบปากคำค่ะ
เดือดมากเลยคือเราก็ไม่รู้นะคะว่าต้นสายปลายเหตุคืออะไร
ถ้าเกิดว่าคุณลุงดูอยู่อยากจะชี้แจง
ว่าจริงแล้วผมโดนยั่วโทษะก่อน

สมชายจรดปลายเท้า เดือดเหลือเกินจริง ค่ะ